คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องอุอาจที่เกิดขึ้นที่สุราธานีนะคะ
คนร้ายสองคนค่ะไปยิงชาวสวนทุเรียนคนนึง
เสียชีวิตต่อหน้าต่อตาลูกชายที่นั่งดูทีวีอยู่ในบ้านเลยนะคะ
ที่เกาะสมุยภรรยาเนี่ยบอกว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับ
ทรัพย์สินสวนทุเรียนของครอบครัวนี่แหละ
การเกิดขึ้นหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้นะคะตำรวจสพเกาะสมุยตรวจสอบที่เกิดเหตุในบ้านหลังหนึ่ง
ซอยโรงแก๊สในตำบลตลิ่งงามอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
พบศพนายเจริญเกิดอ่วมวัยสามสิบเก้าปีค่ะเป็นชาวกำแพงเพชร
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่หัวไหล่ขวาหนึ่งนัดลำตัวอีกสองนัด

ส่วนพ่อเนี่ยนั่งอยู่ที่พื้นบ้านแม่ออกไปทำธุระนอกบ้าน
มีคนร้ายสองคนสวมไอ้โม่งปิดบังใบหน้า
หนึ่งในคนร้ายเดินตรงมาที่ประตูบ้าน

จากนั้นก็หันปากกระบอกปืนมาเจาะที่หน้าเขา

มาแล้วยิงตรงนี้หนึ่งนัดแล้วยิงใกล้ผู้เสียชีวิตหนึ่งนัด

นั่งดูโทรทัศน์พอตอนนี้เขายิงหนึ่งนัดเสร็จแล้วก็ไอ้
สองหน้าผม สองหน้าน้องด้วย ครับ

แล้วก็หันไปยิงพ่ออีก

เขาลักษณะใบหน้าคุมอะไรปกปิดบ้างไหม

ก่อนกลับเขาบอกว่าไปไปไปเร็ว
ครับ
ตำรวจสภเกาะสมุยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน แปด จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ลงพื้นที่ตรวจหาพยานหลักฐานอีกครั้งนะคะ
สอบปากคำนางสุรีวันรอดสกุลภรรยาผู้ตายด้วย
บอกว่าสาเหตุที่เธอนึกออกก็น่าจะมาจากเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับทรัพย์สินสวนทุเรียนที่เธอกับสามีทำอยู่
ปัญหาเรื่องที่ดินที่ทำสวนทุเรียนเนี่ยมีปมความขัดแย้งอยู่กับกลุ่มเครือญาติฝ่ายเธอเอง
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาสามีบอกกับเธอนะคะว่ามีคนมายิงปืนข้างบ้านคล้ายๆเหมือนมาข่มขู่
กับสามีก็ระวังตัวเองมาตลอดแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุร้ายแบบนี้
เชื่อว่าถ้าเมื่อคืนเธออยู่ที่บ้านก็น่าจะเป็นอีกศพหนึ่งเหมือนกัน
สั่งการเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนกระจายกำลังลงพื้นที่สืบหาข้อมูลเบาะแสของคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
สอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องด้วย
เร่งติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
เพราะถือว่าเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจค่ะ